คุณลุงคนหนึ่งเข่าสุดนะฮะทำมือถือหาย
ถูกคนร้ายเอามือถือไปกดเงินไปเบิกเงินเนี่ย
เกลี้ยงบัญชีห้าแสนบาท

นี่เป็นภาพที่เขาไปได้หลักฐานมานะครับ
ตอนที่คนร้ายเอาโทรศัพท์มือถือ
เดี๋ยวนี้เขาจะกดเงินโดยไม่ต้องใช้บัตรได้
ใช่ค่ะก็คือใช้จากโทรศัพท์มือถือได้เลย

พอกดไปปุ๊บเขาจะส่งรหัสยืนยันกลับมาที่มือถือใช่ไหม

นี่ฮะกดไปจนหมดนะฮะ

กล้องวงจรปิดที่เจ้าของมือถือเขาได้มาเนี่ย

แต่จริงถ้าเป็นคนที่รู้จักผู้ชายคนนี้อะ

แม่แต่จะมีใครที่รู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

คนที่เป็นเจ้าของมือถือทำมือถือหายที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบหกพฤศจิกายน

ไม่มั่นใจว่าโทรศัพท์มือถือหายตอนไหน
แต่ต้องมีคนเก็บไปแน่นะตอนนั้นน่ะลุงแกทำงานอยู่กับย่า
อยู่ที่อู่ซ่อมรถในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น รู้ตัวอีกทีก็คือหามือถือ
และวันเดียวกันนั่นแหละสิบหกพฤศจิกายน
คนร้ายเอาโทรศัพท์มือถือของลุง

สแกนกดเงินไปสิบเจ็ดครั้ง
สูญเงินไปห้าแสนบาท
อาจจะมีคำถามว่าอ้าว
แล้วคนร้ายทำไมได้เงินไปง่ายขนาดนี้

คุณลุงแกบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

เอาเป็นว่าเงินมันหายจากบัญชีไปหมดเลยห้าแสนอะ
แต่ที่โคราชลุงนัทวัฒน์บอกว่าใช้เวลาห้าปีนะครับ
ไปทำงานแบบต่างบ้านต่างเมืองนะทำงานที่เกาหลีใต้
เก็บเงินก้อนนี้ได้ห้าแสนบาท กะว่าจะเอาไว้สร้างบ้านให้กับครอบครัว
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วฮะ ฝันสลายเลยนะครับ ไปแจ้งความแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
จะได้เห็นหน้าชัดนะแต่ผ่านมาเป็นเดือนแล้วยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติม
ยังไม่เห็นหน้าคนร้ายคุณลุงก็เลยฝากหน่อย
ใครดูข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีอยู่
เผื่อจะเห็นรูปร่างลักษณะหน้าตาของคนร้ายแบบนี้
แบบที่คุณรัชพรบอกใช่ไหม คนรู้จักเห็นการเดินแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้ ค่ะ
ภาพนี้คือมันถึงต่อให้เห็นข้างหลังแต่มันมีมุมข้างนิดนึง
ถ้าเป็นคนรู้จักมิ้นเชื่อว่าจำได้ ยังไงลองบอกเขาหน่อย
ให้ติดต่อหน่อยว่าเออเอาของลุงเข้าไปหรือเปล่าหรือมันยังไงกันค่ะนี่นะฮะ
หรือช่วยแจ้งเบาะแสให้ลุงนัทวัฒน์หน่อย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าติดต่อเบอร์ไหนอะไรยังไงสพแจ้งความไว้ที่ไหนแต่รู้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นที่มือถือหายนะ ที่อำเภอพล ค่ะ
นัทวัฒน์มุยจันทร์นะ ค่ะ เผื่อแบบอยากอยากแจ้งเบาะแสอ๋อคนนี้ผมรู้จัก
คนนี้ผมเคยเจอลองฟังลุงหน่อยนะฮะ
ผมวางไว้ท้ายรถ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะหยิบตรงนั้นหรือว่าอ่า
โทรศัพท์เนี่ยไปหล่นอยู่กลางทางมันเป็นความเดือดร้อนของผม
แล้วก็การดำเนินการของทางธนาคารทำไมมันช้าอย่างนี้
สองสามวันผมก็ว่าช้าแล้ว อันนี้สิบห้าวัน อย่างเร็ว
อันนี้ที่ว่าได้คลิปนี้คือว่า ผมไปดำเนินการเอง
แต่คุณลุงล่าสุดแกบอกว่าก็พอจะรู้เบาะแสบ้างแล้ว
เพราะว่าใช้รหัสเดียวกัน เอ๊ะ แปลว่าเป็นคนรู้จักเหรอคะ?
แต่ดูรูปร่างหน้าตาแล้วถ้าเกิดคนรู้จักกันก็ต้องคุ้นสินะ
นั่นน่ะสิ อืมอะเดี๋ยวรอดูนะคะ อ่า ครับ